คุณผู้ชมฮะเมื่อวานถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญนะครับ
แล้วก็พูดถึงสถานการณ์ในบ้านเรากันเยอะนะครับ

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
พร้อมพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ

ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
ภายในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ

ก็มีประสบนิกรรอเฝ้ารับเสด็จ
ที่ทั้งสองพระองค์และพระบรมวงศ์นะฮะ
เสด็จจากหน้าศาลาสหทัยสมาคม

เพื่อทักทายประสบกรณิกรที่เฝ้ารับเสด็จ

คือบรรยากาศก่อนจะถึงช่วงเวลา

ก็มีประชาชนชาวไทยเดินทางมาจากทุกหนทุกแห่ง
เพื่อมารอเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จนะครับ

เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา

กรมหลวงราชสารินีสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดานะครับ

สิริวัณวรีนารีรัฐราชกัญญา

ไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝน

ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
หรือพระแก้วมรกฏภายในพระอุโบสถ

หรือวัดพระแก้วในพระบรมมหาราชวัง
อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกวัดพระแก้ว
ก็มีประชาชนไปจับจองที่นั่ง
เพื่อที่จะรอเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
นาทีที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่าน
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา

กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์

ทรงเปิดกระจกรถยนต์พระที่นั่ง
แย้มพระสวนและทรงบกพระหัตถทักทายประชาชน
ที่มาเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
ซึ่งประชาชนต่างส่งเสียงแทร่ซ้องทรงพระเจริญ
รวมถึงนี่นะฮะอันนี้คือคุณไทยนะครับคุณเอกพันธ์
แล้วก็นั่งข้างคุณท็อปคุณบินบรรลือฤทธิ์ด้วยนะครับ
พร้อมกับประสงค์นิกรก็โบกทงสัญลักษณ์

ในการเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
รวมถึงมีป้ายข้อความแสดงออกถึงการปกป้องสถาบัน
และแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี

ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วมรกฏแล้วนะครับ

ที่สงฆ์พระแก้วมรกฏแก่ประชาชน
ที่ไปเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
บริเวณโดยรอบพระอุโบสถวัดพระแก้วนะครับ

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า
พัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี
กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา

สิริวัณวรีนาบรีรัฐราชกัญญา
ทรงพระดำเนินออกจากศาลาสหทัยสมาคม

เพื่อส่งเยี่ยมประชาชนนะครับ
ตรงจุดนี้เองนะฮะมีนายบินบรรลือฤทธิ์
พร้อมด้วยนายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์

แล้วก็มีดาราอีกหลายคนนะฮะ
นี่แหละครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในคลิปนี้
คุณบินก็เป็นคนที่มีหนวดมีคราว

แล้วก็คุณเอกพันธ์ก็อยู่เคียงข้างนะครับ
ก็ได้รอเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จอยู่
นาทีนั้นนะฮะคุณบินได้ก้มลงกราบแทบพระบาท

จากนั้นใช้มือสัมผัสข้อพระบาทของพระองค์
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณยิ่ง
พร้อมกับน้ำตาไหลด้วยความตื้นตันใจนะครับ

มีพระราชดำรัฐตอบกับนายบินบรือฤทธิ์อย่างเป็นกันเอง
บอกว่าขอบใจมากที่ทำเพื่อประชาชน

ขอบใจที่ช่วยเหลือประชาชนที่ทำเพื่อประชาชนนะครับ
ขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
แย้มพระสวนและทรงยกพระอังคุดขึ้น
หรือว่านิ้วหัวแม่มือด้วยทรงชื่นชม
และมีประชาชนคนหนึ่งได้ถ่ายไว้ได้นะครับ
ให้คุณผู้ชมเห็นภาพแห่งความประทับใจตรงนี้ซะหน่อยนะฮะ
ระหว่างนั้นเองนะครับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนาบรีรัฐราชกัญญา
ได้มีพระดำรัฐกับคุณบินและคุณเอกพันธ์
อย่างเป็นกันเองว่ายังรับงานแสดงอยู่ไหม
สองนักแสดงชื่อดังนะฮะทั้งคุณบินและเอกพันธ์เนี่ย

หลังจากได้เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จแล้ว
บอกว่าถือเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิต
ที่ได้กราบฝ่าพระบาทในหลวงรัชกาลที่สิบ
ร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจอย่างหาที่สุดไม่ได้
โดยก่อนหน้านี้ที่ในหลวงรัชกาลที่สิบ
จะทรงพระดำเนินมาบริเวณที่ทั้งสองคนอยู่นั้นนะฮะ
ได้นำผ้าไหมผืนใหญ่มาปูไว้

โดยทั้งคู่นะครับจะนำผ้าไหมผืนใหญ่นี้

เพื่อเป็นสิ่งของมงคลที่สุดในชีวิตนะครับ
ขณะที่คุณไทยเอกพันธ์ได้เล่าวินาทีประทับใจ
บอกว่าขณะที่มีพระราชดำรัฐตอบกลับนั้น
พระเสโทของในหลวงรัชกาลที่สิบ
ดลงใส่ศีรษะของตนเสมือนน้ำทิพย์นะฮะ

ทั้งสองคนคือคุณบินและคุณเอกพันธ์
ยืนยันว่าในวันที่ห้าธันวาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ
จะมาเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จอีกครั้ง
คลิปต่างเหล่านี้ได้มีการเผยแพร่ออกไปสู่โลกโซเชียล
ทำให้ชาวเน็ตพูดถึงกันอย่างมากนะครับ
กับช็อตที่นักแสดงชื่อดังอย่างบินบรรลือฤทธิ์
ก้มลงกราบแทบพระบาทในหลวงรัชกาลที่สิบ
อกจากนี้ยังมีดาราคนดังอีกจำนวนมาก
ที่มาเฝ้าทูลอองทุลีพระบาทรับเสด็จด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณนกสินใจเปล่งพาณิชย์

คุณท็อปดารณีนุษย์ประสุทธิ์นาวินนะครับ
คุณเดือนปรายมารัชตะแล้วก็คุณดี้นิติพงศ์หอนาค
แล้วก็มีประสบกรณิกรจำนวนมากนะครับ
เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จนะครับ
ไปจับจองที่นั่งกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะฮะ
จนกระทั่งเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จในช่วงหัวค่ำนะครับ
ในส่วนของคุณไทยกับคุณบินเนี่ยเขายืนยันชัดเจนนะคะ
ว่าออกมาครั้งนี้คือปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์

ยุ่งการเมืองไม่มีสีเสื้อใด
เกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมการเมืองทั้งสิ้นนะครับ